เอาล่ะเราไปชิมกาแฟกันบ้างดีกว่า
แต่ว่ากาแฟที่พาไปนี่ไม่ใช่กาแฟที่คุณเคยทานกันแน่นอน

เพราะมันคือกาแฟลาวาที่จังหวัดเชียงใหม่

กาแฟลาวามันไม่ลวกปากเหรอครับ

มันมีวิธีการแต่คุณดูก่อนนี่นะคะ
คุณปียเดชกรยานมิตรและนายปากรชำนิวิไกรพงศ์ค่ะ
เป็นผู้ที่คิดค้นสูตรกาแฟลาวา
แล้วก็เชี่ยวชาญด้านกาแฟมากว่าสิบปี

บอกว่านี่เป็นการคิดค้นสูตรกาแฟ
ผสมกันระหว่างของไทยอินเดียและเอธิโอเปียนะคะ

ใช่รสชาติที่เป็นสูตรเฉพาะตัวหอมกลม
ดื่มไปแล้วเนี่ยแหมความเป็นกาแฟ
มันจะแบบติดลิ้นติดคออยู่นะคะ

คือเจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่ากว่าจะได้เมนูนี้มานี่นะคะ
มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากคือคิดได้ภายในห้านาทีเท่านั้นเลยนะ
นาทีก็ปิ๊งไอเดียนี้มาได้เลยนะคะ
แล้วความพิเศษเนี่ยมันจะมีสามช็อตคุณเห็นแก้วใช่ไหมมันจะมีสามชั้น
ก่อนจะดื่มเนี่ยต้องจุดไฟที่ตัวกาแฟด้านบนก่อน
พอทานเข้าไปแล้วมันไม่ได้ลวกนะ

มันเบา เออสิ่งแรกที่จะได้รับคือรสชาติกาแฟคือความขมเนี่ยเขาจะดู น่าจะอุ่น
สดชื่น อบอุ่นไม่เขาจะทานเป็นชั้นๆให้มันรสชาติแต่ละชั้น ไม่ต้องคนก่อน
มันเข้าซึมเข้าไปในร่างกาย

เพราะว่าถ้าเกิดกระดกกินแล้วเนี่ยไฟมันจะลวกหน้า
โดยเฉพาะคนที่มีหนวดมีเคราอันนี้อาจจะลำบากนะ
คุณชนะไม่ควรทานนะคะ
วิธีการรับประทานเก๋นะ
ใครอยากจะลองลิ้มชิมรสดูนะครับ
ไปทานได้นะคะร้านบ้านกับดอย
ซึ่งเป็นที่แรกในจังหวัดเชียงใหม่และที่เดียวในประเทศไทยด้วย
ฟังเจ้าของร้านเขาพูดถึงกันหน่อยค่ะ
ความรู้สึกของ สายน้ำนะฮะสายน้ำความชุ่มฉ่ำความเป็นพฤกษาเป็นพืช กาแฟไทยเนี่ยจะมีข้อเด่นอันนึงเลยก็คือการที่ว่าเขาจะมีลักษณะของ
กลิ่นกลิ่นมะลิแล้วก็ดอกไม้ขาวๆดอกเล็กๆดอกพุดพวกนี้นะฮะซึ่งจะหาได้ทั่วไปในในประเทศ
ไทยโดยเฉพาะทางเหนือดอยอย่างเชียงใหม่เชียงรายพวกนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่
หลายประเทศที่กาแฟในแถบอเมริกาใต้หรือว่าแอฟริกาไม่มี
ก็คือพวกตะไคร้ป่านะฮะซึ่งมันจะมีอยู่ใน ทางเหนือของเรานะฮะอันนี้เป็นเป็นกลิ่นที่แทรกอยู่ในกาแฟไทย จุดอ่อนของกาแฟไทยมีอยู่นิดเดียว

ดื่มเข้าไปปั๊บจบปุ๊บคือจบเลยจะไม่มีการต่อ
นั่นคือเหตุว่าทำไมเราถึงต้องเป็นกาแฟในถ้วยเข้ามา
เพื่อให้ทำให้มีรสชาติที่ค้างคอที่นานขึ้น
หวานนานขึ้นแล้วมีกลิ่นที่ค้างจมูกนานขึ้น
อยากคุยกับเจ้าของร้านไปได้ที่ร้านบ้านกับดอยคอฟฟี่นะคะ
เขาเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าเป็นต้นไป
ร้านอยู่ใกล้กับถนนคลองชลประธานใกล้สี่แยกหนองฮ่อ
ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติอำเภอเมืองเชียงใหม่จ้า
ชิมมาแล้วก็ไลน์มาคุยกับเราหน่อยนะครับ
กาแฟลาวาของเขาเป็นยังไงบ้าง

ไอเดียดีเยอะนะคะสำหรับใครที่แบบเปิดร้าน
ขายของต่างมากมายเดี๋ยวนี้เขาจะงัดไอเดีย
ลเม็ดเคล็ดลับในการขายของมาสู้กัน